ผมจะพาไปนี่เลยดีกว่า
ว่างผมก็ชอบเปิดดูในโลกโซเชียลเปิดดู

ผมบอกเลยว่าแม่ค้าท่านนี้ที่ขายน้ำปั่นเนี่ยนะ
เห็นแล้วหัวจิตหัวใจละลายกันเลยทีเดียว
หรือเปล่า

โอ้ คุณชนะคุณชนะอ่านด้วยอ่านด้วย

ดูอยู่ทุกคนเห็นทุกคนเห็นเหมือนคุณเลย

เอาไหมสตอเบอรี่ปั่นเนี่ยเอาไหม

ร้านไอซ์น้ำปั่นสวยสุดเซ็กซี่

ขยี้ใจในวัยยี่สิบสี่ปี

เดี๋ยวนะนี่คือชื่อร้านหรือไง

นี่ครับบอกเลยว่านางฟ้ามีอยู่จริง
เจ้าของร้านเปิดเผยว่าเธอนั้นเคยเป็น

เป้าหมายเนี่ยนะครับบอกเลยว่า
ได้รับการเปิดเผยแบบนี้แล้วโอ้โห
เหล่าบรรดาลูกค้า

หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ไปกันเพียบเลยแหละครับ
อยู่ตรงนี้แหละครับบริเวณหน้า
ซอยหลังตลาดธานินตำบลช้าง
เผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

ราคาเท่าไหร่ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง

ทั้งกาแฟชาแล้วก็นม

เปิดบริการทุกวันนะครับสิบเอ็ดโมง

แล้วก็ไปช่วงหัวค่ำหัวค่ำ

คุณผู้ชมส่งมาอยากให้คุณชนะพาไปกินน้ำปั่น

เพราะฉะนั้นผมอยากจะทิ้งท้ายให้กับเธอคนนี้
ด้วยบทเพลงเพลงนี้ครับ
ส่ายเอวส่ายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอส่าย